คุณผู้ชมคะที่กาญจนบุรีค่ะมีสามีคนนึงทะเลาะกับภรรยา
ภรรยาล็อกประตูบ้านสามีเข้าบ้านไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เล่าข่าวซ้ำนะคะอาจจะคล้ายกันนะคะ
แต่นี่โหดกว่าเพราะสามีพอเข้าบ้านไม่ได้
โมโหก็ปีนเข้าทางหลังบ้านเจอภรรยาเพิ่งอาบน้ำออกมาเสร็จ
ทะเลาะกันเอามีดแทงภรรยาตายเลยค่ะ โอ้โห
ตอนแรกเนี่ยขับกระบะหนีไปนะคะแล้วก็พาลูกชายไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
แต่พอรู้ว่าสุดท้ายแล้วภรรยาเสียชีวิตเนี่ยถึงสำนึกผิดแล้วก็มามอบตัวนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสพท่าเรือเนี่ย
เขาได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บลงพื้นที่ไปที่บ้านก็เจอนางน้องนิด
รักคล้ำวัยสามสิบสองปีนะคะอยู่ที่บ้านที่หมู่บ้านดอนโพรงอะค่ะ
ถูกแทงเข้าที่หายปลาร้าฝั่งซ้ายแล้วก็ขาซ้ายอีกหนึ่งแผล
ทางกู้ภัยก็รีบนำส่งโรงพยาบาลมการรักษ์แต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ ครับ
ภายในห้องครัวหลังบ้านมีร่องรอยการต่อสู้มีคราบเลือดเห็นชัดเจนเลยค่ะ
คนก่อเหตุอย่างที่บอกโอ้โหที่แทงลึกมากนะคุณผู้ชมขนาดเราเบลอแผลแล้วอะค่ะ
นี่คือโฉมหน้าคนก่อเหตุนะคะนายธวัชชัยขอมปรางหรือว่านายแกบอายุสี่สิบสี่ปีสามีคนตายค่ะ
อย่างที่บอกว่าพอแทงภรรยาตัวเองเสร็จก็ขับกระบะหนีไปเลย
ตำรวจเนี่ยสอบปากคำพี่สาวของคนตายนะคะก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายธวัชชัยที่ทำอาชีพรับจ้างขับรถขนดินเนี่ยไปทะเลาะกันกับภรรยา
ขับกระบะกลับมาหาที่บ้านเข้าบ้านไม่ได้เพราะภรรยาล็อกบ้านค่ะ
นายธวัชชัยก็เลยจอดรถแล้วก็ปีนเข้าทางหลังบ้านบังเอิญไปเจอนางน้องนิดอะค่ะ
อาบน้ำออกมาจากห้องน้ำพอดีนุ่งกระจมอกเดินออกมา
สามีก็ไม่ได้ร้อยเขาแต่งตรงแต่งตัวก่อนเลยเข้าไปง้อก่อนเลยครับ
ไปขอคืนดีแต่ผู้ตายไม่ยอมค่ะแล้วขอเลิกด้วย
กลายเป็นว่ามีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง พักหนึ่งเท่านั้นแหละ
เสียงทะเลาะก็เงียบลงแล้วนายธวัชชัยก็เดินถือมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดออกมาจากบ้าน
โยนมีดใส่ท้ายกระบะแล้วขับหนีไปนะคะ ตำรวจบอกว่านายธวัชชัยอะ
พาลูกพาลูกชายใช้กระบะคันเดิมนี่แหละพาลูกชายไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลตอนห้าทุ่ม
แต่สุดท้ายพอรู้ข่าวจากคุณหมอว่าภรรยาเสียชีวิตก็เลยเกิดสำนึกผิด
แล้วมาขอเข้ามอบตัวค่ะ